เมื่อวานก็มีการทยอยแถลงเป็นช่วงนะคะสำหรับการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
จนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกศิวราได้ออกมาแถลงค่ะ
โดยบอกว่าก็พอใจกับแผนป้องกันในเรื่องของอาชญากรรมต่าง
แล้วก็มีการแถลงผลด้วยว่ามีการทำผิดทั้งหมดกี่คดีนะคะ
ที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการสรุปภาพรวมเหตุอาชญากรรม
เกี่ยวกับผู้กระทำความผิดกฎหมายในช่วงการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
เป็นการประชุมคอนเฟอร์เนสทั่วประเทศค่ะ
พลตำรวจเอกศิวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในการประชุม
ผลสรุปตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะคะมีรายงานบอกว่า
มีผู้กระทำความผิดกฎหมายในช่วงเลือกตั้งที่มีการดำเนินคดีทั้งหมดเนี่ยสี่สิบเก้า คดีด้วยกัน
แบ่งเป็นการฉีกบัตรเลือกตั้ง ยี่สิบเจ็ด คดี ซื้อเสียง สี่ คดี ขายเสียง หนึ่ง คดี
ถ่ายรูปเซลฟี่ขณะอยู่ในคูหาสามคดีใส่ความหนึ่งคดีขายสุราหกคดี
และก่อกวนขณะการเลือกตั้ง เจ็ด คดีด้วยกันนะคะ
ซึ่งในที่ประชุมมีรายงานด้วยว่าหน่วยเลือกตั้งเขตที่ หนึ่ง สอง แล้วก็
ในอำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชศรีมามีผู้สมัครจากพักอนาคตใหม่
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับหน่วยเลือกตั้งค่ะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขตเลือกตั้งเนี่ยเอาแผ่นกระดาษมาปิดทับรายชื่อหน้าหน่วยเลือกตั้ง
เพราะทางหน่วยเลือกตั้งเข้าใจว่าผู้สมัครจากพรรคอนาคตใหม่ถูกตัดสิทธิ์จากการเลือกตั้ง
อำเภอสีคิ้วนะครับ หน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งที่สอง ที่สามศาลากลางประเรียนวัดต้นทองน้ำเมา
ตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้ว ประธานหน่วยเลือกตั้งทั้งสองหน่วยเนี่ย
เนื่องจากเข้าใจผิดว่าเป็นผู้ถูกถอนสิทธิ์ในการลงสมัครเลือกตั้ง
จึงได้มีการไปแจ้งความดำเนินคดีกันครับ
มีฉีกบัตรนะฮะยี่สิบเจ็ดคดีนะฮะซื้อเสียงสี่ขายเสียงหนึ่งใส่ความหนึ่ง
จำหน่ายสุราหก ถ่ายรูปเซลฟี่สาม ไอ้เพนกวินเพนกวินเนี่ยเจ็ด

เนี่ยค่ะก็มีหลายที่เหมือนกันนะที่มีการแจ้งความร้องเรียนมาแบบนี้
ทีนี้ในส่วนของผู้สมัครที่มีปัญหาตอนนี้ยังไม่มีรายงานนะคะว่า
ว่าจะต้องมีการเลือกตั้งใหม่หรือเปล่าเพราะมีรายงานเรื่องนี้เข้ามาเหมือนกัน
ประเด็นที่คนทวงถามกันก็คือว่าเจ้าหน้าที่เข้าใจผิดได้ยังไง
เอาข้อมูลมาจากไหนแล้วทำไมถึงเข้าใจผิด
แล้วก็สามารถที่จะดำเนินการปิดเอากระดาษไปปิดทับผู้สมัครได้เลย
ในขณะที่บางหน่วยมีผู้สมัครที่เขาไม่ได้ผ่านการรองรับ
แต่ได้คะแนนเสียงก็มี มันก็เลยเกิดเป็นคำถามขึ้นมามากมายนะคะ ก็มี
มีรายงานด้วยว่าช่วงการนับคะแนนเนี่ยผู้สมัครเกือบทุกพักเลย
ร้องขอให้ตำรวจในท้องที่ส่งกำลังมาเฝ้าระวังเหตุ
ซึ่งการป้องกันเหตุในส่วนนี้ก็อยู่ในแผนปฏิบัติการของตำรวจในแต่ละท้องที่อยู่แล้ว
ที่จะต้องจัดเวรยามในการเฝ้าระวังเหตุ
อย่างไรก็ตามตลอดช่วงการลงคะแนนและนับคะแนนค่ะ

และภาพรวมของการป้องกันระวังภัย
ที่ตำรวจได้ตั้งศูนย์ปฏิบัติการตลอดทั้งวัน
ก็เป็นไปอย่างเรียบร้อยไม่มีเหตุผิดปกติใดค่ะ
เพราะฉะนั้นการกระทำความผิดที่มีเยอะที่สุดเนี่ย
คือการฉีกบัตรเลือกตั้ง ยี่สิบเจ็ด คดี